วันนี้มีการจับสลากประกบคู่กันแล้ว
ไทยนั้นจะเจอกับซีเรียครับ

นายสุขสินลีลาริสอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และนายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
โดยมีสี่ทีมเข้าร่วมนะครับก็ประกอบไปด้วยทีมชาติไทยในฐานะเจ้าภาพ ถูกครับ
จอแดนอันดับที่ แปดสิบสอง ของโลกและซีเรียอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ของโลกนะครับ
ผลการจัดสลักออกมาดังนี้ครับในรอบรองชนะเลิศวันที่สามมิถุนายนนะครับ
ส่วนไทยนั้นจะเจอกับซีเรียครับในเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผู้ชนะทั้งสองคู่นะครับจะเข้าไปชิงชนะเลิศกัน
ส่วนทีมแพ้จะชิงอันดับที่สามในวันที่ห้ามิถุนายนนี้
ย้ำกันอีกครั้งรายการนี้ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
ตลอดการแข่งขันทั้งสี่นัดครับ
ก็เป็นปีที่ครบร้อยปีสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
แรงกิ้ง ค่อนข้างจะดีกว่าประเทศไทยทั้งนั้นนะครับ
ก็เป็นโอกาสที่ดีทั้งสองส่วนก็คือจะทำให้ ranking ของประเทศไทยดีขึ้นนะครับ
ถ้าเกิดเราได้แชมป์ด้วยเนี่ยก็จะเป็นการฉลองร้อยปี
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ